เมื่อวานนี้ที่พัทยาฝนมันตก
ตกหนักมากทำให้น้ำท่วมชาวบ้านเขาก็ต้องลอยกระทงหน้าบ้านครับ
ให้ต้นไม้หักโค่นล้มขวางด้วยนะฮะก็ทำให้เดินทางลำบากทีเดียวนะครับ สภาพต้นตาลขนาดใหญ่ล้มทับรถยนต์นะฮะเป็นรถเก๋งก็พังเสียหายไปทั้งคันนะครับบนถนนชายทะเลปากทางเข้าฐานทัพเรือสัตหีบ
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลอาภากรกิติวงฐานทัพเรือสัตหีบ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในรถไม่มีคนขับไม่มีผู้โดยสาร
ก็เลยเร่งนำรถยกเนี่ยมายกต้นตานออกแล้วก็เคลียร์พื้นที่ส่วนสาเหตุ
เพราะว่ามีฝนตกแล้วก็ลมแรงอย่างหนักกว่าหนึ่งชั่วโมง
ทำให้ต้นตานที่มีอายุเกือบร้อยปีแล้วก็ยังอยู่ที่บริเวณชายหาดชายทะเล
ถูกลมแรงพัดสุดท้ายก็หักโค้นไปนะครับ
รถเก๋งจนเสียหายเจ้าของรถเขาลงไปทานข้าวเอง
คุณผู้ชมแล้วพอกลับมาก็ตกใจรถพังเลยนะครับ
ก็เลยต้องไปแจ้งบริษัทประกันภัยเข้าไปตรวจสอบเรื่องของประเมินความเสียหายกันต่อไปนะครับ
ส่วนในพื้นที่เมืองพัทยาแล้วก็บริเวณใกล้เคียง
พายุฝนกระหน่ำตกลงมาเหมือนกันอย่างหนักนะฮะ
ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากมันไหลเข้าไปตามถนน
พื้นผิวการจราจรพื้นที่ชุมชนที่เป็นราบต่ำหลายจุด
พัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้ท่วมหมดเลย
ถนนสายชายหาดสุขุมวิทย์ซอยเขาตาโลเขาน้อย
ถนนเรียบทางรถไฟการจราจรติดขัดอย่างหนักเนี่ยฮะ
มันกลายเป็นคลองไปเลยครับ
นี่ท่วมหนักเหมือนกัน พัทยาเวลาฝนตกหนักจะเป็นแบบนี้บ่อยครั้งนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นแอ่งแล้วก็มีการไปสร้าง คอนโดสร้างโรงแรม
มันไปปิดกั้นทางน้ำน้ำก็ไหลลงทะเลไม่ได้นะครับ
การจราจรก็ติดประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถออกไปร่วมงานรอยกระทงต่างๆได้
เขาจัดอยู่ที่พัทยากลางก็ไปไม่ได้รถมันก็ติด
ไม่รู้นี่วิ่งบนถนนหรือว่าดำน้ำอยู่นะคะเนี่ย
เขามีการโพสต์ภาพประชาชนกับนักท่องเที่ยวคุณดูเอาละกันนะฮะ
ไปไม่ได้เอามันตรงนี้แหละ
ก็ดีนะก็ดีนะ เอากระทงมาลอยหน้าบ้านนี่แหละน้ำมันท่วมเนี่ยฮะ
บนถนนสาธารณะหลายแห่งฝนตกหนักน้ำท่วมดีนัก
ก็เลยเอามันตรงนี้เลยหน้าบ้านตนเองไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไหนก็ไหนนะคะ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสไม่ต้องเดินทาง
แต่ก็ระวังถ้าเกิดมันแบบนี้เดี๋ยวทูบเทียนที่จุดมันจะไปติดบ้านคน